ช่วงนี้ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับชาวนาก็เก็บเกี่ยวข้าวได้มาเนี่ย
ก็แน่นอนว่าต้องตากนะไล่ความชื้นก่อนเอาไปขาย
ราคาจะได้ดี ออกเก็บเกี่ยวพร้อมกันที่ตากก็ไม่พอ ค่ะ
ก็เป็นปัญหาที่อย่างที่เราทราบอะบางคนก็ต้องไปตากที่ริมถนน
ใช่ ใช่ไหมตากริมถนนทีเนี้ยที่ประโคนชัยที่บุรีรัมย์ครับ
ทุกผู้ชมครับ มันมีโจรขโมยข้าวเปลือกฮะ
คุณเขียนมาสอนเขาตากตากอยู่อย่างเงี้ย มันมาเอาข้าวเปลือกเข้าไปฮะ
คือเอากระสอบมากรอกข้าวเปลือกมาโกยข้าวเปลือกไปเลยอะ โอ้โห
คืออันนี้ปัญหาเรื่องกีดขวางทางจราจรนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ
แต่อันนี้คือชาวนาที่เขามาตากริมถนนเนี่ยเขาเจอคือคนร้ายมาเอาข้าวเปลือกเขาไปฮะ
คือมีอยู่คนนึงเนี่ยชาวนารายหนึ่งน้ำตาซึมเลยนะฮะ
ข้าวเปลือกทั้งหมดเนี่ยต้องเอาไปขายนะ
ขายเนี่ยเงินส่วนหนึ่งก็คือไปใช้หนี้ธกศนะฮะ
โอ้โหนี่ครับทุกผู้ชมครับผู้สื่อข่าวที่บุรีรำเนี่ยได้รับแจ้งมาก็เลยไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากชาวนาบอกว่าโจรขโมยข้าวเปลือกมันอลวาดในเขตพื้นที่อำเภอประโคนชัย
มาเอาข้าวเปลือกที่ตากไว้ตามริมถนนนี่แหละนะครับ
ทุกคนเนี่ยตอนนี้หวาดภาวะกันหมดแล้วนะฮะ
ถนนสายหัวเสือปังกูนะครับที่อำเภอประโคนชัยนะครับท่านผู้ชมครับ

ชาวนาชาวบ้านก็มาจับกลุ่มพูดคุยกันบอกทีนี้เราจะเอายังไงกันดีนะ
ต้องเอาเต็นต์มากางนอนกันละมั้งเพื่อเฝ้าข้าวเปลือกไม่งั้นหายอีกนะครับ
นายปัญญาเชนประโคนอายุสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นชาวบ้านตะบนปังกูนะฮะที่ประโคนชัยนะครับ
นี่คือชาวนาเจ้าของข้าว ที่ถูกขโมยข้าวเปลือกไป
เขาบอกว่าเมื่อยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยจ้างรถมาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวในนานี่แหละยี่สิบไร่ได้ข้าวมาแปดตันนะเป็นข้าวเปลือกนะครับ
ก็เอาข้าวเปลือกเนี่ยไปกองข้างถนนเพื่อเตรียมจะเกลี่ยแล้วตากแดดในวันรุ่งขึ้น
ระหว่างนั้นเขากับภรรยาก็กลับเข้าบ้านนะเพื่อมาเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวจะมานอนเฝ้าข้าว
คือตั้งใจจะมานอนเฝ้าข้าวนะ เตรียมเต็นท์เตรียมที่นอนเตรียมเสื้อผ้านะครับ
รีบมาดูนะฮะรีบออกมาดูเพราะเชื่อว่าโดนขโมยข้าวเปลือกแน่ๆนะครับเพราะว่าไม่ได
ใครเลยว่าให้มาขนอะไรไปนะครับมาถึงพบว่าข้าวเปลือกที่กองเอาไว้หายไปนะฮะประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือว่าหนึ่งตัน จากที่เกี่ยวมาได้แปดตันหายไปตันหนึ่งถามว่าเงินเท่าไหร่ก็ตันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืมไม่ใช่น้อยนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับกว่าจะปลูกข้าวกว่าจะเกี่ยวข้าวได้นะครับ เยอะค่ะเยอะค่ะ
คนเนี่ยจอดรถแล้วเอากระสอบเนี่ยมาโกยเข้าเปลือกใส่กระสอบแล้วขนขึ้นรถไป ขนขึ้นรถ

รวมเงินทุนทั้งหมดก็คือหกหมื่นกว่า
ยังไม่รวมค่าแรงของครอบครัวนะ
ข้าวส่วนหนึ่งเนี่ยยังไงต้องเก็บเอาไว้กินอยู่แล้ว
อีกส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นพันธุ์ข้าวในปีถัดไป
ที่เหลือเอาไปขายต้องใช้หนี้ทกศด้วยนะครับ
เงินกู้อีกนะไม่คิดว่าข้าวจะหายแบบนี้นี่หายไปแล้วหมื่นห้าหนึ่งตัน

หลังเกิดเหตุนะคุณเขียนมาสอน
บอกกินข้าวกันไม่ลงเลยนะ
อยากจะฝากไปถึงคนที่มาขโมยข้าวเปลือกไปหน่อยว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะ
แค่นี้ชาวนาก็ลำบากเดือดร้อนทุกข์พออยู่แล้ว
ใช่โหชาวนาทำงานหนักกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท

แล้วถูกคนขโมยไปอะ มันไม่ต้องทำอะไรเลยอะ ค่ะ
มันเอากระสอบมาขนขึ้นรถไปเลย
ก็ไปตรวจสอบดูข้าวมันก็หมดเยอะ ตกใจ เยอะอยู่เยอะอยู่ ก็ประมาณถ้าอุ้มหนึ่งก็เกือบหมดอุ้มเนาะอุ้มกว่ามันก็เกือบหมด หายไปเยอะไหม
ถ้าเป็นกระสอบถ้าอุ้มหนึ่งมันก็ประมาณยี่สิบห้านะคะ แต่อันนี้มันอุ้มครึ่งเนาะ
ข้าวน่าจะได้ราคาก็เลยเก็บไว้ก่อนปกติทุกปีจะขายแล้วแล้วก็จะส่ง
ข้าวที่เหลือนี่จะพอใช้หนี้ ไม่พอค่ะ
เดี๋ยวรอดูก็ต้องหาเงินกู้กู้
กู้ไปใช้หนี้ทกศก่อนปีเป็นปีต่อปี

กว่าจะทำนาได้ก็ปีหนึ่งกว่าจะทำนาได้เนอะ

คือเสียงยังสั่นอยู่เลยความที่เขาแบบเสียใจแล้วก็ตกใจกับเรื่องนี้
คนที่ขโมยไปอยากให้มันฟังจริงเลยฮะ
นี่เขาต้องใช้หนี้ทกศปีนี้ห้าหมื่นสองนี่หายไปแล้วหมื่นห้านะ
ตันหนึ่งหมื่นห้าหายไปแล้วต้องไปกู้มาเพื่อใช้หนี้ต่ออะไร